กันที่เรื่องของคุณอุบัติเหตุคุณอริยา

มันไปเกิดขึ้นกับรถฉุกเฉินของโรงพยาบาล
และแน่นอนว่าก็ต้องมีทั้งคนป่วย
แล้วก็รวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์อยู่บนรถคันนี้ด้วย
เหตุการณ์นี้นะคะต้องถือว่าเป็นเรื่องที่คนแชร์กันไปเยอะมาก
เพราะว่าต่างส่งกำลังใจให้กับพยาบาลสาวที่บาดเจ็บค่ะ
โดยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงดึกของวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา
ตอนที่รถฉุกเฉินของโรงพยาบาลอุ้มผางค่ะ
กำลังเร่งนำผู้ป่วยส่งต่อที่โรงพยาบาลแม่สอด
บอกก่อนคุณผู้ชมมันค่อนข้างไกลมาก
คือระยะทางในการส่งต่อเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบสี่กิโลเมตรเลยนะ
และเส้นทางมันก็เป็นเส้นทางแบบเป็นเขา
ผ่านโค้งอันตรายที่จะต้องผ่านเนี่ยถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า โค้ง

รถฉุกเฉินของโรงพยาบาลนะคะประสบอุบัติเหตุ
ชนกับรถพ่วงยี่สิบสองล้อที่บรรทุกข้าวโพด
ซึ่งรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อที่บรรทุกข้าวโพดเนี่ย
เขาขับออกมาจากซอยคือขับออกมากระทันหัน
ก็เลยทำให้คนขับรถฉุกเฉิน
และพยาบาลสาวที่นั่งอยู่ด้านหน้า
ถูกอัดก๊อปปี้ติดคาซากรถค่ะ

แล้วก็ยังมีผู้ช่วยพยาบาลก็ลอยกระเด็นกันด้วย
แต่ว่าคนที่นั่งด้านหลังเนี่ยจะได้รับบาดเจ็บไม่มากนะ

เขาก็มีการกระจายข่าวเรื่องนี้เพราะอะไร
เพราะพยาบาลสาวที่นั่งอยู่หน้ารถแล้วถูกอัดก๊อปปี้
ก็คือนางสาวปุญวีศรีดวงแปงอายุ ยี่สิบห้า ปี

ต้องทำให้เธอต้องผ่าตัดสมองอย่างเร่งด่วน

ทีนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลก็เลยขอกระจายข่าวค่ะ
ขอให้คนเข้ามาบริจาคเลือด
แล้วก็ต้องการเลือดสำรองเป็นจำนวนมาก
ล่าสุดนะคะโอ้โหแน่นอนว่าคนไทยเราอยากช่วยแน่
พอเห็นข่าวแบบนี้แล้วเนี่ยโดยเฉพาะชาวอำเภอแม่สอดเนี่ยนะ

รีบบริจาคเลือด ให้กับพ่ ยาบาลอุ้ม ใช

อะใครจะกรุ๊ปอะไรเนี่ยบริจาคมาได้หมดเลย
ซึ่งชาวแม่สอดเอ่ยทหารเอ่ยตำรวจเอ่ยเนี่ยนะคะ

ทีนี้เราก็สอบถามอาการด้วยนะ
ว่าอาการคนเจ็บอีกสามคนเป็นยังไงบ้าง

ใช่ค่ะอาการปลอดภัยแล้วนะคะ

ก็ไปที่โรงพยาบาลแม่สอดเนี่ยนะคะ

แล้วก็ไปเจอกับเจ้าหน้าที่ทหารพราน

ภาพแบบนี้ทุกคนเนี่ย
ตั้งใจมาบริจาคเลือดให้กับพยาบาลอุ้ม

พยาบาลทำหน้าที่เต็มที่

ได้รับบาดเจ็บสาหัสคนก็อยากช่วยเหลือ
เราไปพูดคุยกับทางทหาร

ค่ะทางด้านของจ่าสิบเอกธินกรทิพย์แก้ว

ในสิบกิจการพลเรือนทหารพรานที่ สามสิบห้า
ก็บอกว่าตัวเองกับเพื่อนทหารพรานเนี่ย

ตัวเขาเองแล้วก็เพื่อนทหารด้วยกัน
ก็เลยตัดสินใจรวมตัวกันเดินทาง

แล้วมาตั้งใจที่จะบริจาคเลือด

จากทราบข่าวนะครับน้องอุ้มนะครับพยาบาลวิชาชีพที่หลวงผางนะครับพวกเราก็ รู้สึกเสียใจครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ พวกเรา จากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบห้าก็เลยได้พากันมาบริจาคโลหิตให้น้องอุ้มในวันนี้นะครับขอให้น้องอุ้ม
อาการดีขึ้นไว ครับผม

คุณผู้ชมล่าสุดตอนนี้แพทย์ก็ได้นำตัวค่ะ

แล้วก็เนื่องจากว่ามีเลือดไหลออกจากสมอง

ถูกอัดก๊อปปี้อยู่ด้านหน้าเลยนะคะ
สมองได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง

คืออาการยังไม่น่าไว้วางใจค่ะ
แล้วก็ยังคงต้องรักษาตัวอยู่ในห้องผู้ป่วยวิกฤต

ก็มีญาติญาติมีเพื่อนพยาบาลอีก
จำนวนมากค่ะแล้วคนที่รู้ข่าวเนี่ย

แต่เอาจริงเวลาที่เราอ่านข่าวแบบนี้ค่ะ

คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุ
เกิดขึ้นกับรถฉุกเฉินคือไม่ได้มีครั้งนี้ครั้งแรก
ที่ผ่านมาเนี่ยเคยเกิดเหตุหลายครั้ง
แล้วก็ได้รับผลกระทบกับบุคลากรทางการแพทย์

โดยสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน

มีการเปิดเผยผลวิจัยคุณผู้ชม
ว่าถ้าเกิดว่านับไปตั้งแต่ปี

เป็นทั้งพยาบาลเป็นทั้งบุคลากร

ระหว่างสถานพยาบาลเนี่ยค่ะเป็นตัวเลขกราฟิกที่เราขึ้นให้คุณผู้ชมได้ดูหน้าจอ
ทีนี้เราไปสอบถามทางด้านเจ้าของเพจทางการแพทย์นายแพทย์ทรงเกียรติอุดมพรวัฒนะนะคะ
ก็มีการโพสต์ข้อความบอกว่าเวลาที่มีข่าวรถของโรงพยาบาลประสบอุบัติเหตุทีไรเนี่ยนะ
อ่านข่าวแล้วก็รู้สึกเศร้า รู้สึกเสียใจ รู้สึกหดหู่ สงสารสำหรับเพื่อนร่วมวิชาชีพ
เข้าใจรับรู้เลยเวลาที่นั่งอยู่ในรถรีเฟอร์ที่เสียงไซเรนมันดังวิหว่อวิหว่อแบบนี้
ทีนี้คุณหมอทรงเกียรติเนี่ยเล่าประสบการณ์ให้ฟังด้วยนะคะ ตอนที่เป็นแพทย์ต้องใช้ทุน
บอกว่าในรถเนี่ย เสมือนเตียงหนึ่งเตียงมีคนไข้นะมีพยาบาลมีญาติ
อาจจะมีหมอบางครั้งอะแล้วก็มีพนักงานขับรถไปแล้วบางท้องที่เนี่ยด้วยสภาพพื้นที่ตรงนั้นนะคะ
มันเป็นภูเขาชันเป็นโค้งอันตรายแล้วอย่างถ้าเกิดเป็นเคสคนไข้หนักนะคุณนัทธนันคุณผู้ชม
แล้วมันต้องทำแบบตลอดเวลา
แน่นอนค่ะเจ้าหน้าที่เขาไม่สามารถที่จะคาดเข็มขัดนิรภัยได้ถูกไหมคะ
เครียดคืออะไรกดดันด้วยจะต้องส่งคนไข้ให้ถึงปลายทาง
แล้วบางทีท่อหลุดเอาต้องแวะโรงพยาบาลใกล้ๆ
บางครั้งหัวใจคนไข้หยุดเต้นระหว่างทาง
มันเป็นความเครียดความกดดันที่อยู่ในรถอยู่แล้ว
แล้วพอมาเจอสภาพพื้นที่ท้องถนนต่าง
มันสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุด้วย
แล้วคุณหมอบอกว่าเวลาที่ชาวบ้านบนท้องถนนเนี่ยนะ
เห็นรถฉุกเฉินขับมาเปิดไซเรนมา

อย่าคิดว่าเนี่ยทางมาว่างเดี๋ยวเขาขับไปอีกเลนนึงก็ได้

เจ้าหน้าที่คืออยู่ในรถเวลาแค่เปลี่ยนเลนเนี่ย

เพราะฉะนั้นร่วมด้วยช่วยกันนะคะ อืม
เห็นใจจริงนะคะเหล่าบรรดาบุคลากรทางการแพทย์เนอะ